แล้วก็เข้าไปร่วมโครงการสำคัญนะคะเป็นโครงการตามรอยพระยุคลบาท
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
พร้อมได้มีโอกาสทัศนศึกษาในโครงการพระราชดำริด้วยค่ะ
คณะกรรมการโครงการยุวชนไทยในต่างแดนตามรอยพระยุคลบาทครั้งที่
ซึ่งเป็นโครงการของชาวไทยในต่างแดนที่จะเดินทางกลับมาเยือนประเทศไทย
เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจัดขึ้น
เริ่มเปิดงานนะคะโดยนักเรียนไทยโชว์การเล่นไวโอลิน
บทเพลงพระราชนิพลและการแสดงชุดฟ้อนอวยพร
ก็ถือว่าสร้างความประทับใจให้กับเยาวชนซึ่งอยู่ต่างชาตินะคะ
จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์วัลลีพันธ์สถิตยุทธการ
เป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันการท่องเที่ยวเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธซึ่งเป็นประธานในพิธี
กล่าวเปิดโครงการอย่างเป็นทางการและเป็นตัวแทนคณะกรรมการ

ต่อจากนั้นนะคะนางรัตนวดีเหมนิธิวินเทอร์
เป็นภรรยาเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทย

และนำร้องเพลงสันเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาค่ะ
ดิฉันเองนะคะในฐานะของภรรยาเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยค่ะ
มีความรู้สึกยินดีนะคะที่ได้มาร่วมงานแล้วก็มีความภูมิใจมากๆ
แล้วก็เห็นน้องๆนะคะจากยุโรป กลับมาประเทศไทย
มามาเยี่ยมบ้านเกิดนะคะของคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็จะไปดูโครงการหลวงนะคะโครงการของสมเด็จ

ซึ่งก็เป็นโครงการซึ่งดีมากๆนะคะ
ก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจที่ได้มาร่วมงาน
แล้วก็คิดว่าก็อยากที่จะให้น้องๆ
แล้วก็ผู้ปกครองที่มาเนี่ยมีความสนุกสนาน
แล้วก็อยากที่จะให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักกับประเทศไทยให้ดีขึ้น
แล้วก็ ให้คิดอยู่เสมอว่าตัวของเขา ของเขาเหล่านี้เนี่ย
เป็นกลุ่มซึ่งเป็นเป็นเป็นเด็กซึ่งมีมีความโชคดีใช่ไหมคะ
มีความโชคดีที่ได้ไปเรียนหรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ

หลังจากที่เห็น เมืองไทยแล้วเนี่ยอยากจะให้เขากลับมา

นางวนิดาสมิทธิวิวัฒน์นะคะเป็นประธานชมรมเด่นใจ
และสมาคมรักไทยประเทศเดนมาร์กบอกว่าโครงการนี้
นำเยาวชนไทยซึ่งอยู่ในประเทศยุโรปค่ะ
และผู้ปกครองกลับมาร่วมเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ก็ได้มีโอกาสกลับมาแล้วก็มาเรียนรู้
และรับทราบถึงพระราชกรณียกิจผ่านโครงการพระราชดำริต่างๆ
และก็ได้ไปเยี่ยมชมโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา

ซึ่งปีนี้มีเยาวชน ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ
ซึ่งมีอายุระหว่าง สิบถึงสิบแปด ปีจาก ห้า ประเทศในยุโรปเข้าร่วมโครงการค่ะ